โอเคครับก็ ขอสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่นะครับ อ่า
เป็นประเด็นที่ เรือ ร้อนของบริษัทเอ็กซ์โตนะครับผมก็เลยนะครับ
ไม่ได้หนีนะครับเพราะผมเป็นผู้เสียหายผมไม่ได้หนีทำไม
นะครับวันนี้ที่ช่องเก้าและทางช่องต่างๆติดต่อมา
ตรงที่เขาพูดไปกับผม
สื่อมวลชนนะครับทุกท่านด้วยนะครับก็นะครับสิ่งที่ว่า บัตรวิเศษนะครับ รักษาได้ทุกโรค
ไม่กล้าพูดนะครับว่าเป็นวันที่สี่
เพราะมันเกี่ยวกับในข้อกฎหมาย
ซึ่ง บัตรตัวนี้นะครับเป็นของ นะครับไม่ใช่

นะครับ ทำการธุรกิจขาดทุน
การแจกในครั้งนี้นะครับเพียงแต่ว่าเจตนาต้องการให้นะครับ ให้ นะครับที่มันตั้งไว้มันมันแจกไปซะ
อะไรกับมันไม่ต้องมาเกะกะแล้วเผื่อเห็นประโยชน์ว่า ผมเคยเอาที่เขาทิ้งไว้ลองเอามาเหน็บดูแล้วมันบรรเทาปวดได้ปวดเอวปวดเอวบรรเทา

สีฟ้าครับ ที่ นี้ เป็นชนิดเดียวกันไหมครับ ผมไม่รู้จัก

ตัวนั้นเป็น

อ๋อครับใช้แต่ใช้ชื่อบริษัท ครับเขา
ทำ ทำแล้วก็สแกนชื่อบริษัทออกไปเพื่อจะ ผมไม่ได้ เรา
ตอนเขาจะปิดบริษัทเราไม่รับเราเลยเอาของกองไว้คือตัว
สีแดง แค่นั้นเองครับ อ๋อแต่ สีฟ้านี้ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว เพราะมีชาวบ้านบางกลุ่มบางพื้นที่ จะถามอะไรไหมครับ บริษัทพี่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ แล้วก็มีสินค้าอะไร
บริษัทที่ผมเปิดดำเนินการนะครับ

ในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา

แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจดแล้วประกอบหรือไม่ประกอบ

นะครับ ขืนเดินไปมีก็มีแต่เดี้ยงกับเดี้ยง
แล้วผมเคยลองแล้วแล้วมันก็
นะครับสมาชิกคือการที่บริษัท คุณ
ไหมครับเพราะแม่ทีมมันไม่มาร่วมงานอย่างเงี้ย

ขอนแก่นเนี่ยค่ะมันมีโลโก้ของบริษัทอันนี้อยู่ตรงเนี้ยค่ะมีความเชื่อมโยงกับบริษัทไหมอะค่ะ เป็นเป็น บัตรสีเขียวแล้วก็มีโลโก้ของเนี่ย ค่ะ โล โลโก้ โลโก้ที่เอามาแต่นั้นก็คือมันโลโก้ โลโก้ที่แจกนะครับที่ผมบอกว่าแจกควบคู่กันไปนะครับแจกควบคู่กัน แล้วบริษัทเดิมเนี่ยเขาสามารถเอาโลโก้ของเราไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ครับ
เพราะว่า เหมือนวันนี้ใช่ไหม ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
ที่ตอบไปแล้ว เข้าใจว่า
ถามต่อ ไม่เข้าใจว่า test คือเขาก็ทดลองใช้หรือว่ายังไงครับที่ ของเอา
แล้วแบบนี้ครับอยากฝากอะไรถึงประชาชนไหมครับที่ว่าเขา หลงเชื่อหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยครับ

ก็ฝากประชาชนนะครับอะไรก็ตามถ้าอวดอ้างตามความ
ที่มันพอที่จะช่วยได้นะครับ

ส่วนส่วนผสมของเนื้อเยื่อเนี่ยสำคัญก็คือมัน
มี L-Carnitine นะครับเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับก็เลยควบคู่กัน แต่ยืนยันใช่ไหมคะว่าตอนที่เราทดลองใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันมันคลายได้จริงๆ ครับ
อันนี้ผมทดลองกับตัวผมเองนะครับ คนอื่นผมไม่ไม่เกี่ยวผมไม่ทราบนะอันนี้คือผม
ทดลองกับตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่ามัน มันดีขึ้นผ่อนคลายได้
ขึ้นในระดับไหนได้ สำหรับตัวผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับ
คนอื่นนะครับ อันนี้ต้องต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วบัตรที่เราไปแจกนี่จำนวนมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ นี่ครับที่เขาทิ้งไว้นะครับ ผมก็

ครับผมก็ไม่ทราบจะเล็ก
ชัดเพราะว่าครอบครองมาไว้ไม่ได้นับเลยครับก็ประ
น่าจะประมาณคร่าวๆน่าจะสักพันประมาณนะประมาณนะโดยประมาณ ที่ว่าพี่แจกไปเนี่ยแจกไปกี่ใบครับ ผมก็แจกไปเรื่อยครับนะแล้วก็แจกไปเรื่อย เวลาที่ผมก็แจกไป
นี่ครับใครมาขอก็ได้ผมให้หมดนะนะครับเพราะว่า

นะครับ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หมายความว่าที่ขอนแก่นคนละชุดกับที่เราไปแจกไปเหรอคะ อันนี้
ซี โอ ผมผมไม่ทราบจริงๆ
ที่เขาทิ้งไว้เนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะนอกจากบัตรเครดิต บริษัทเดิมที่เขาทิ้งไว้เนี่ยค่ะที่ ทิ้งไว้
ก็มีโบรชัวร์ด้วยครับโบรชัวร์บ้างที่ทางตำรวจเขามาเก็บไป
แล้วก็ผมก็ให้กับ ทีมข่าวช่องสามไป
คุณเสก นุ่นสงเนี่ยเป็นอะไรกับพี่ครับ ชาวนครศรีธรรมราช
คุณเสกรุ่งสนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ
แต่ว่าจะให้ผมรู้จักคนทุกคนนะครับเป็นไปไม่ได้
ไม่ว่าผมออกหลายรายการครับ บริษัทพี่นี่เป็นพี่เป็นเจ้าของคนเดียวหรือว่าลงหุ้นกับใครบ้าง
ผมไม่หุ้นส่วนกับใครเลยครับ ผมเจ้าของคนเดียวครับ เจ้าของคนเดียว
ดูในหนังสือบริกรสุทธิได้ แต่พี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ
ครับอาหารเสริมอย่างเดียวครับผมขายแอลคาร์นิทีนครับ
นะครับที่แจกโบรชัวร์ให้ทางทีมนักข่าวไปแล้วครับ
ยืนยันความนะครับสิ่งที่ผมได้รับความเสียหายถูกพาดพิงว่านะครับ
เป็นบริษัทลวงโลกนะครับแล้วก็เป็นบริษัทในเชิงลักษณะแชร์ลูกโซ่นะครับ
ผมบอกได้เลยว่าผมเป็นบริษัทน้ำดีนะครับ
ถ้าเกิดเกิดความเสียหายกับสมาชิกนะครับในในบริษัทนะครับ
บริษัทก็ รับผิดชอบทุกอย่างนะครับ เหมือนที่ได้ยืนยันไปแล้วนะครับ
ที่แถลงข่าวไปแล้วนะครับ หลังจากนี้พี่จะเอายังไงต่อ
ก็ผมก็ต้องนะครับไป ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เรียกสอบไปให้ปากคำนะครับ
เขาก็ออกหมายเรียกนะครับผมก็รอหมายเรียกก็เมื่อเช้า
ผมก็ไปที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ
ก็ผมบอกแล้วนะครับ ผมต้องไปชี้แจงในสิ่งที่ผมได้รับความเสียหาย
แล้วความเสียหายนี้จะดำเนินการยังไงครับทางคดีจะฟ้องร้องกลับไหมครับ
ผมคิดว่านะครับผมนะครับบางทีความเข้าใจผิดนะครับ